เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร
ไม่มีเพียงแค่สื่อมวลชนของประเทศไทยที่ไปทำข่าวเกาะติดเท่านั้นนะครับ
มีสื่อต่างชาติก็มาเกาะติดแล้วก็รายงานไปเช่นเดียวกัน
ให้ทั่วโลกนั้นได้รับรู้แล้วก็รับทราบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ได้รายงานภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกประทุมวัน
ระบุว่าตำรวจได้ใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าไปสลายกลุ่มผู้ชุมนุม
ฝ่าสายฝนไปรวมตัวกันนะนำโดยกลุ่มนักศึกษาที่ฝ่าฝืน
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขณะที่นายกรัฐมนตรีปฏิเสธ
ที่จะลาออกนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
จำนวนมากออกมาชุมนุมกันเป็นวันที่สอง
เพื่อเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูป
โดยฝ่าฝืนการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ห้ามคนออกมาชุมนุมกัน
ขณะที่ตำรวจเองก็ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
สลายการชุมนุมที่ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเคลื่อนไหวเป็นคนรุ่นใหม่
แล้วก็ใช้ร่มป้องกันตัวเองเท่านั้น
ด้านผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ขู่ว่าจะประกาศเคอร์ฟิวแต่ระบุว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่ง

เคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยของฮ่องกง
วัยเพียงยี่สิบสามปีบอกว่า
ก็มีการรีทวิตข้อความที่ตัวเองเคยโพสต์
โพสต์ภาพในทวิตเตอร์ชูสามนิ้ว

โดยใช้ข้อความเป็นภาษาไทยว่า
ผมขอเป็นกำลังใจให้ชาวไทยทุกคนนะครับ

เพราะว่าเขาติดตามความเคลื่อนไหวในการชุมนุมในประเทศไทยนะครับ
ซึ่งสื่อต่างประเทศเองก็มองว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ย
มีรูปแบบคล้ายการชุมนุมที่ทางฮ่องกงได้

เป็นการรวมตัวกันสื่อสารกันในออนไลน์
แล้วก็ไม่มีแกนนำที่ชัดเจน
แล้วก็ขยับขยายย้ายที่ไปเรื่อย